ใครเคยดูหมอดูออนไลน์กันบ้างคะ
ปรากฏว่าเรื่องนี้กลายเป็นแบบ

หลอกให้เขาโอนเงินมาเพื่อจะแก้กรรม

เวลาเราแก้กรรมกันขนาดนี้ไหมอะ

อันนี้ก็คือหมอดูออนไลน์บัวนาคาค่ะ
เหยื่อเขาเนี่ยต้องเรียกว่าแบบว่าหอบหลักฐานต่างมาขอความเป็นธรรม
ก็เป็นเจ้าของโรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผาแห่งหนึ่ง
อันนี้อายุห้าสิบสามปีค่ะเขานำหลักฐานเข้าไปพบ
นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
นะคะก็ไปนางสาวหนิงอันนี้เป็นนามสมมุตินะคะ
เขาเปิดเผยบอกว่าเริ่มแรกมีเพื่อนชักชวนให้เข้ามาดูดวงกับบัวนาคาในออนไลน์ทางเพจเฟซบุ๊ก
ก็เลยทดลองเข้าไปเข้าไปเล่นสนุกไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ
ครั้งแรกเสียค่าครูก่อนเพื่อดูดวงนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รับได้
เขาก็เลยโอนเงินเข้าไปให้เลยเพื่อเป็นค่าดูดวง
ซึ่งหมอบัวนาคาเขาก็จะใช้ไพ่ทาโร่นะคะแล้วก็อุปกรณ์ในการทำนาย
โดยจะทำในในสามประเด็นประกอบด้วยหนึ่งเนี่ยคือคนในครอบครัวจะมีเคราะห์หรือเสียชีวิต
คู่รักจะนอกใจแล้วก็ข้อสามปิดกรรมการทำแท้ง

หมวดทีนี้ในครั้งแรกเขาบอกเขาเข้าไปดูดวงเนี่ย
เขาก็ทำนายบอกว่าคนในครอบครัวจะมีเคราะห์
เกิดการเจ็บป่วยถึงขั้นมีการต้องผ่าตัด
ซึ่งก็ไปตรงพอดีกับคุณพ่อเขาที่มีอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งที่ปอดนะคะ

ตัวคุณหญิงเองเขาก็เห็นว่าทำนายแม่นจริงมันตรงกันเป๊ะเลยอะ
ก็เลยสอบถามไปว่ามีวิธีแก้ไขยังไง

หมอบัวนาคารแนะนำให้ทำพิธีเอาเงินมานะคะ

พานบูชามาค่ะ
โดยส่งคาถาบทสวดมาให้แต่ตนเนี่ยก็ไม่ได้ทำตามแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไร
จนมาวันที่ยี่สิบพฤษภาคม
ตัวเองก็มีเรื่องทุกข์ใจกับคนในครอบครัว

โดยแจ้งว่าให้ทำพิธีสวดบูชาแก้กรรม
ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าดูดวงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แล้วก็ค่าทำพิธีบูชาแก้กรรมอีก สองแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท
โดยหลอกว่าต้องโอนเงินให้เขาสองแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท

เสร็จแล้วเนี่ยจะโอนคืน

หลังจากนั้นก็ได้ติดต่อขอเงินคืน

กลายเป็นว่าเขาบ่ายเบี่ยงอะค่ะบ่ายเบี่ยงตลอดเลย ก็เลยคิดแล้วว่าถูกโกงแน่นอนเข้าไป

จากนั้นทางบัวนาคาหมอดูออนไลน์เนี่ย

รวมแล้วเนี่ยค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท
แต่ยอดมันยังเหลือค้างอยู่อีกแสนนึงอะค่ะ
ทางด้านทนายรณรงค์เองเขาก็บอกว่า
สำหรับเรื่องนี้มีกลุ่มผู้เสียหายทั้งหมดกว่าสี่สิบราย
มีความเสียหายกว่าสี่สิบล้านบาทนะคะ

หมายกันไว้แล้วเนี่ยแปดรายด้วยกัน
ที่ถูกหมอดูหมอดูออนไลน์บัวนาคานายนี้
หลอกเหยื่อให้โอนเงินไปแก้กรรม
ไปแจ้งความที่กองปราบในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ
เนี่ยบางทีเราเราก็
หลงเชื่อไปด้วยความที่เรากำลังทุกข์ใจ
พอเขาบอกให้ทำแต่อันนี้วิธีการโกงคือใช้วิธีการบอกว่า
โอนไปก่อนแล้วเดี๋ยวคืนไง
ไปใช้คำนี้เพราะตอนแรกจ่ายค่าครูร้อยเก้าสิบ
แต่พอจะแก้กรรมกลายเป็นว่าหลักมันเป็นแสนนะ
แต่บอกว่าโอนไปก่อนเดี๋ยวคืน

เราต้องคิดเสมอว่ามันยากแล้ว เออ ใช่
ไม่มีใครอยู่ดีเอาเงินไปเอ๊ะเอาไปหมุน

เหมือนขอเงินขอไปเช็คเงินก่อนได้ไหม
เดี๋ยวจะโอนคืนให้สุดท้ายก็ไม่ได้คืนอย่างนี้
คือถ้าเป็นเพื่อนแล้วพูดแบบนี้ว่า

พอโอเคบอกถึงว่าถ้าเป็นเพื่อนเราที่สนิทกันอะไรอย่างเงี้ย

มันก็นิดนึงเนี่ยเตือนเตือนกันไว้เหมือนกันเนาะ ใช่ ข่าวใส่ไข่